มาดูเรื่องของงานเสวนาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อยุคใหม่หรือว่าสื่อออนไลน์
วันนี้คุณอรัชพรก็ไปร่วมเป็นพิธีกรด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านของหลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีปฐุมค่ะ
จัดงานเสวนาหัวข้อกฎหมายกับสื่อยุคใหม่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ
เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าใจถึงบริบทและก็ขอบเขตของการใช้สื่อยุคใหม่
โดยนักวิชาการก็ชี้ว่าควรจะใช้สื่อออนไลน์ให้ถูกต้องตามหลักจริยธรรมแล้วก็กฎหมาย
ในเวทีเสวนาหัวข้อกฎหมายกับสื่อยุคใหม่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ซึ่งจัดขึ้นโดยหลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีปทุม
มีดรปรัชญามหาวินิจฉัยมนตรีอัยการจังหวัดสำนักงานอัยการสูงสุด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิงห์สิงขจร อาจารย์ประจำสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์
และการสื่อสารองค์กรคณะวิทยาการจัดการ
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
รวมไปถึงสื่อมวลชนที่เข้าร่วมเสวนา
เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไป
ได้เข้าใจถึงบริบทขอบเขตของการใช้สื่อใหม่ในยุคปัจจุบัน
แล้วก็ให้ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
ยุคที่สื่อใหม่เข้ามามีบทบาท
รวมทั้งสามารถนำสื่อใหม่ไปใช้หรือประยุกต์ได้ถูกต้อง
ตามหลักจริยธรรมและตามหลักกฎหมาย

กลายเป็นช่องทางในการสื่อสารที่เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ส่งผลให้จำนวนผู้ใช้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
รวมทั้งผู้ใช้สื่อใหม่ก็มีเสรีภาพสูง
ในการกำหนดเนื้อหาและรูปแบบการใช้ประโยชน์
นักวิชาการชี้ว่าถ้าหากมีการนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม
เช่นการแฮ็กเฟซบุ๊กหลอกขายสินค้าออนไลน์
เผยแพร่ข้อความและภาพที่ผิดหลักจริยธรรม

กระทบต่อระบบเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของรัฐ
รวมทั้งความสงบสุขและศิลธรรมอันดีของประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารโดยการใช้อุปกรณ์สื่อสาร
รวมทั้งการใช้โซเชียลมีเดียค่ะ
ก็ต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เราจะกดไลค์กดแชร์
หรือว่าเราจะโพสต์เฟซบุ๊คอะไรแม้แต่ภาพอะไรก็ตาม
ต้องดูก่อนว่าภาพนั้นเนี่ยจะไปกระทบกับบุคคลอื่นหรือเปล่า
ถ้ามีความเสี่ยงในการกระทบกับบุคคลอื่นซึ่งทำให้บุคคลนั้นเสียหาย
ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
ว่าเนื่องจากความผิดทางด้านพรบทางคอมพิวเตอร์

นักวิชาการย้ำว่าถ้าหากมีการส่งต่อภาพ
หรือว่าข้อความในสื่อออนไลน์ที่ทำให้ได้รับความเสื่อมเสีย
จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช
ขณะที่ถ้าหากมีการคัดลอกข้อมูลไปเผยแพร่แล้วไม่ใส่เครดิตให้เจ้าของลิขสิทธิ์
ในเชิงการค้าถือว่าผิดพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับที่ สอง พุทธศักราช
มีโทษปรับ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
ส่วนเพื่อการค้าจะปรับ หนึ่งแสนถึงแปดแสน บาท จำคุก หก เดือนถึง สี่ ปี